มาดูข่าวนี้กันคุณผู้ชมเป็นข่าวเตือนภัยนะคะเรามาช่วยกันดูว่าเราจะอุดรูรั่วตรงนี้ยังไงดี
แล้วมันใส่ไม่พอมันก็จะมีสองเครื่องใส่ถุงพลาสติกแต่ในถุงพลาสติกเนี่ยเขาก็เอาลังห่อไว้อีกทีหนึ่ง
ให้ไปส่งมาบุญครอง คุณฟิล์มเอาเรื่องนี้มาโพสต์ค่ะ
ก่อนส่งก็ถ่ายรูปไว้อย่างนี้ค่ะยืนยันจำนวนสินค้าให้ลูกค้าดู
บอกแค่เป็นอุปกรณ์ไอที หลังจากนั้นไม่นานร้านปลายทางโทรมาบอกว่าไม่ครบ
ตัวแพงนะคะซึ่งก็พบว่า เธอตรวจสอบพบว่าเครื่องที่หายเนี่ยก็คือตัวที่เธอใส่เอาไว้ในถุงพลาสติก

ว่าหล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถามเขาเขาบอกว่าไม่มีแล้วพี่ผมไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาอะไร
คือเขาแบบพิรุธอะค่ะแบบว่าว่าถามว่าแบบ
เออไม่เห็นจริงเหรอคะถามจริงอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าไม่เห็นนะคะผมไม่ได้เอาไป
คุณฟิล์มบอกว่าตอนนี้ทำใจแล้วนะคะ
ก็บอกว่าให้รอ สามถึงห้า วัน หลังจากนั้นโทรมาแจ้ง
บอกว่าจะไม่มีการรับผิดชอบใด
แต่เธออยากจะฝากต้นสังกัดช่วยคัดกรองพนักงานที่จะเข้ามาทำงานด้วย
รถมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเวลามีปัญหาตรวจสอบไม่ได้อะ
ถึงแม้ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมีแต่มันตรวจสอบไม่ได้
เพราะว่าคือไม่สามารถตามตัวเขาได้
เนี่ยค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเอามาให้คุณผู้ชมช่วยกันขบคิดว่า
แล้วเราจะช่วยอุดรูรั่วไม่ให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น
กับใครหรือแม้แต่กับตัวเราอีกได้ยังไงค่ะ ครับ